จำน้องมิลลิได้ใช่ไหมแรปเปอร์สาวไทยวัยสิบเก้าปี
ตอนนั้นเธอทำอะไรกินข้าวเหนียวมะม่วง

โอ้โหเป็นยังไงล่ะฮะกินมะม่วงนี่ดูธรรมดาไปเลย
แล้วก็เอาเพลงแบบถ้าเราคุ้นกันคือดนตรีรถแห่

หรือไม่ก็คิดถึงสวนสาธารณะเลยนะ
เวลาไปสวนอาจจะเห็นพี่ปุ้ยไปเต้นแบบนี้อยู่เหมือนกัน

นี่มิลลิเขาเอาสิ่งแบบนี้กิจกรรมไทยแบบนี้แหละ

มาเต้นกันแบบนี้นะครับ ครับ